คุณผู้ชมคะส่วนข่าวดีที่หลายคนรอคอยกับการออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็หายดีแล้วล่ะค่ะ
จากโรคโควิดสิบเก้าคือทีมแพทย์รักษาจนอาการหายดี
แล้ววันนี้ก็มีการแถลงข่าว ไปเมื่อ ช่วงเช้าที่ ผ่านมา คือท่าน ผู้ว่าเนี่ย อันนี้ก็จะได้เข้า มา ทำ เพราะถ้าเกิดว่าเรา ถูก ไปที่โลก
เดินออกมาแถลงข่าวด้วยด้วยการเดินปกติโดยที่ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วนะคะ
คือร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นเลิกงามยามดีค่ะ
วันนี้ สิบเก้า มีนาคมที่จะส่งผู้ว่าวีรศักดิ์เนี่ยกลับบ้านที่สมุทรสาครค่ะ
คณะแพทย์โรงพยาบาลสิริราชนะคะวันนี้เนี่ยอนุญาตแล้วนะคะ
ให้นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ออกจากโรงพยาบาลสิริราชเพื่อกลับไปฟื้นตัวที่บ้านได้ตามปกติแล้ว
หลังเข้ารับการรักษาอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะที่โรงพยาบาลศิริราช
คือท่านผู้ว่าเนี่ยเขารักษาอาการเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปลายปีที่แล้วอะค่ะ สองพันค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นก็สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติแล้ว
นี่บรรยากาศที่ท่านได้ออกมานั่งแถลงข่าวเห็นไหม คะ ใช่ ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยพยุงนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปย้อนไทม์ไลน์ดูนะคะว่าท่านผู้ว่าวีรศักดิ์เนี่ย
ก่อนทราบว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นมีการร่วมแถลงข่าวกับนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรี
และมีการกินอาหารทะเลปรุงสุกที่ท่าเรือรับลมที่สมุทรสาคร
ต่อมาช่วงเย็นนะคะวันเดียวกันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
จากตอนนั้นมีอาการอ่อนเพลียจากการทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อย
คือตอนนั้นแพทย์สั่งให้แอดมิตรเลยนะคะเพื่อจะเฝ้าดูอาการหนึ่งคืน
จากนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนสัก แปดโมงเช้า
ผลตรวจออกมาสองแห่งนะคะ ยืนยันว่าผู้ว่าวีรศักดิ์เนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีมแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาครมีการประชุมแนวทางการรักษานะคะ
ก่อนส่งตัวผู้ว่าวีรศักดิ์ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพมหานคร
ถัดจากนั้นค่ะ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สบคออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกค่ะ
ว่าผู้ว่าวีรศักดิ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
รวมเวลารักษาเนี่ยนานกว่าสองเดือนยี่สิบสองวันค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะนาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
นายวิรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็นายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช
นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียกุลเจรกุลนะคะหัวหน้าสาขาวิชาระบบการหายใจและวัณโรค
ภาควิชาอายุรศาสตร์และทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้อง
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่หอประชุมแล้วค่ะ

รอคอยช่วงเวลานี้แล้วก็เอาจริงเราติดตามข่าวผู้ว่ามา
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราเห็นผู้ว่าเนี่ย
เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
พอมารู้ข่าวว่าติดโควิดก็ช็อกก็ตกใจ
แล้วพอดูข่าววันไหนที่นำเสนอว่าอาการแย่ลงเนี่ย

ใช่ นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนที่ผู้ว่ามาเนี่ย
คือจริงผู้ว่านั่งรถกอล์ฟนะมาที่ห้องประชุม
แล้วก็มีลูกสาวค่ะคุณน้ำหวาน
มีแพทย์คอยช่วยพยุงก็มานั่งร่วมกันแถลงข่าว
โชว์ตัวให้กับสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพ
คุณว่ายังไงเห็นสีหน้าสีตาของผู้ว่า
โอ้โหสีหน้าท่านเนี่ยสดชื่นขึ้นมากเลยนะคะ
สดชื่นจริงคือร่างกายแข็งแรงขึ้น ลุกเดินได้ด้วยตัวเอง ใช่
โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยนะคะ คือเดินได้ดีทีเดียวอะคุณ โอ้โห
ใช่หลายคนรู้สึกแบบดีใจพอท่านถอดหน้ากากอนามัยออกแถลงข่าว
เราเห็นรอยยิ้มจากท่าน ซึ่งผู้ว่าเนี่ยนะ ค่ะ
บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บางครั้งเนี่ยอาจจะเห็นว่าผมเดินไม่แข็งแรงนัก
แต่ว่าวันก่อนเนี่ยแย่กว่านี้อีกนะตอนที่รู้สึกตัวมาแล้วแขนขา
รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเรานั่งข้างเตียงก็เหนื่อยมาก
แต่ว่าวันนี้เดินมาแถลงข่าวได้ดีกว่าที่เป็นก่อนหน้ามาก
เพราะว่าผู้ว่าบอกไงว่าก่อนหน้าช่วงอาการหนักๆถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยค่ะ
นานที่สุดเลยคือ สี่สิบสอง วัน นานมากนะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยผู้ว่าบอกว่าเส้นขนานระหว่างความเป็นกับความตายเนี่ย
มันมาคู่กันเลยนะมันแบบมันไม่รู้ว่าชีวิตเราจะไปเมื่อไหร่อะค่ะ
ทีนี้ผู้ว่าบอกว่าตัวผมอยู่ที่สิริราชทั้งหมดแปดสิบสองวัน
ช่วงไม่รู้สึกตัวเลยสี่สิบสองวัน
แต่ว่าตอนนี้คุยได้แล้วโต้ตอบได้แล้วสื่อสารกับทุกคนได้
ผมเองยังแปลกใจเลยว่าเราเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ขอบคุณทางโรงพยาบาลสิริราชช่วยดูแลอย่างดี
แล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ทีนี้ผู้ว่าก็พูดถึงโรคโควิดสิบเก้าบอกว่าเจ้าโรคนี้
ความรุนแรงของโควิดเนี่ยมันไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะ
มันเกิดความรุนแรงขึ้นได้แต่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ว่าคนอย่างผมที่ไม่รู้สึกตัวเลย สี่สิบสอง วันจะมีชีวิตอยู่ได้
ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจจากประชาชนทั้งประเทศ
ชาวสมุทรสาครแล้วก็อีกหลายจังหวัดที่ผมเคยทำงาน
ขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่ดูแลเป็นอย่างดี

แม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่แข็งแรงนักแต่ก็ถือว่าดีกว่าตอนที่ฟื้นมา
ตอนแรกมากเลยนะคะอืมแล้วก็คิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้างแล้วรู้ว่าคนเราเนี่ยต้องทำทันที
นึกอะไรได้ต้องทำเพราะว่าผู้ว่าก็บอกว่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปในวันไหน ซึ่งหลังจากนี้เนี่ย ค่ะ
ผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะขอพักฟื้นก่อนแล้วก็จะกลับไปทำงานตามกำลังที่ทำไหว
คือจริงกำหนดเดิมก็คือหลังจากแถลงข่าวเสร็จ
เดินทางไปสมุทรสาครไปที่สารกลางจังหวัด
เพราะว่าจะมีประชาชนมาต้อนรับแล้ว หลังจากนั้นเรื่องการพักฟื้นเนี่ย ค่ะ
ผู้ว่าอาจจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านที่จังหวัดอ่างทองที่บ้านเกิดนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ว่าหน่อยไหมคะเอาอยากฟังเสียงผู้ว่าค่ะ
สึกตัวด้วยตนเองอะจึงมีความรู้สึกว่านี่คือขาของเราเหรอนี่คือแขนของเราเหรอเพราะมันไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเลย ลงมานั่งอยู่
เตียงเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่า เหนื่อยมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ที่เดินมาแล้วก็มาร่วมกับ อาจารย์หมอทั้งสามท่านมาแถลงข่าวได้เนี่ย
ก็ถือว่าดีกว่าที่เป็นมาโดยปกติก่อนหน้านี้อย่างมาก
ทีนี้แนวทางการรักษาเนี่ยนะคะนายแพทย์ประสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่าหลังผู้ว่าวีรศักดิ์ติดเชื้อเนี่ย
ก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของการเอ็กซเรย์ปอด
ทุกการรักษาจะถูกถอดบทเรียนออกมาค่ะ
นับตั้งแต่จังหวะการส่งต่อเป็นสิ่งที่ดี
รวมทั้งการให้ยาต้านไวรัสอย่างรวดเร็วโดยไม่มีเหตุบังเอิญ
แต่การประสานงานกันนะคะแต่เป็นการประสานงานกันในการรักษา
ซึ่งผู้ว่าวีรศักดิ์ก็เป็นผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจนานที่สุดของผู้ป่วยศิริราช ค่ะ
วันนะคะส่วนสำคัญจริงคือกำลังใจนะคะ
กำลังใจก็คือเสียงของคุณชุติพรที่ทำให้รู้สึกว่าผู้ว่าเนี่ย
ต้องกลับสมุทรสาครให้ได้ แล้วก็การทำงานคือต้องการลงพื้นที่ก่อน อืม
เพราะว่าร่างกายยังอ่อนแออยู่นะคะ ส่วน อ่าพักก่อนนะสำหรับการทำงานของท่านผู้ว่าเนี่ย พัก ก่อนเนาะ
ส่วนคนที่จะมาเยี่ยมเนี่ยก็ขอให้อยู่ห่างไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าใครมีเชื้ออะไรบ้าง
การที่ติดเชื้อซ้ำเนี่ยก็มีความเสี่ยงได้นะคะคนที่เข้าพบทุกคนเนี่ยต้องใส่หน้ากาก
หากไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะจนกว่าภูมิคุ้มกันจะกลับมาปกติ
หลังจากนั้นคณะแพทย์สิริราชก็ร่วมเดินทางไปส่งผู้ว่าค่ะ
พร้อมด้วยนางชุติพรวิจิตแสงสีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยนะคะ
ก็กลับไปที่จังหวัดสมุทรสาครตอนสักเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ไปพบปะกับรองผู้ว่าทั้งสองท่านไปพบปะกับส่วนหัวหน้าราชการ
แล้วก็ผู้แทนจากภาคเอกชนค่ะประชาชนที่มาต้อนรับเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีการจัดสถานที่
แล้วก็มีการเตรียมสมุดเยี่ยมเอาไว้ให้ประชาชนได้ไปลงชื่อให้กำลังใจแล้วก็ไปเยี่ยมผู้ว่ากันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้หลังจากนี้ผู้ว่าก็จะต้องพักฟื้น

สั่งการก็จะสั่งผ่านทางรองผู้ว่าให้ดำเนินการ

บอกว่าตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลก็รู้แหละว่าหลายคนชอบเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะเรื่องของเลขหนึ่งเก้า
แล้ววันนี้ก็เลยใช้โอกาสนี้แหละค่ะในการใช้วันนี้ค่ะสิบเก้าเนี่ยเป็นเลิกดีในการออกจากโรงพยาบาล
ใช่แต่ผู้ว่าบอกว่าวันนี้จะมาบอกว่าผมเนี่ยใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่สิบสอง วัน สี่สิบสองวัน

ย ค่ะ ค่ะ ใช่ผู้ว่าบอกว่า เฉยๆเราก็เลยมาบอกคุณผู้ชมเฉยๆเหมือน กันนะคะ